ท่านผู้ชมครับมาฟังคำอวยพรปีใหม่กันดีกว่า
ใจจะได้แบบสดชื่นขึ้นมาบ้างเนาะปีใหม่ทีมีแต่เรื่องหนัก
พี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไต นะซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาล ค่ะ
ที่ตลอดการของคนไทยนี่ฮะพี่เบิร์ตนี่มาในชุดที่แบบโอ้โห
ผู้ ติดตามเนี่ย สองล้าน กว่านะฮะ ไทยรัฐนิว โชว์เราก็ เลย นำมาให้ท่านชมด้วย นะครับทองทองเหลืองและสีน้ำเงิน เมื่อ ครบแบบ นี้ ทีนี้ก็มีอีกนะครับคุณผู
พี่เบิร์ตปีนี้หกสิบสองแล้วนะไม่บอกไม่รู้นะดูนี่ยังหน้าเด้งอยู่เลยเห็นไหมฮะ
แต่งตัวมาด้วยธีมสีทองสีเหลืองสีน้ำเงินซึ่งเป็นสีมงคลประจำปีฉลู
หรือว่าปีวัวปีหกสี่นะฮะโดยเน้นย้ำนะครับ
พี่เบิร์ตบอกว่าคนไทยเราต้องกาดไม่ตกนะครับด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดตอนนี้
ก็อยากให้ลูกหลานช่วยกันดูแล ผู้เท่าผู้แก่ผู้ใหญ่ในบ้านให้ดี
หากทุกคนช่วยกันเนี่ยพี่เบิร์ตบอกว่าเชื่อว่าจะทำให้ประเทศไทย
ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอน
อาม่าซ้อทุกคนที่เรียกที่
ก็คือดูแลพ่อแม่พี่น้องของเราด้วยนะครับ ก็แค่ใส่มาสก์แค่ล้างมือ แค่มี distance เราจะทานข้าวนะครับ ช้อนใครช้อนมันนั่นเองนะครับมีช้อน
เขาจะอยู่กับเรานานไม่นานแค่ไหนแต่ถ้าถ้าเผื่อว่าเรามีสติสัมปชัญญะของเรา
ดูแลตัวเองดูแลคนที่เรารัก มีความรัก มีสติ
รับรองครับไม่มีใครจะทำอันตรายเราได้

พี่เบิร์ตก็เลยบอกว่าแหมถ้าคุยกับพี่เบิร์ต
ฟังพี่เบิร์ตตรงนี้แล้วยังไม่ผ่อนคลายยังไม่คลายวิตกกังวล
เดี๋ยวพี่เบิร์ตร้องเพลงให้ฟังหน่อยก็แล้วกัน
พี่เบิร์ตบอกจัดไปเพลงสบายนี่แหละนะ
เอาให้สบายหน่อยในช่วงนี้นะครับปีใหม่นี้
นี่เพลงอะไรจำได้ไหมครับ เพลงสบายสบายเป็นเพลงแรกที่เราได้เจอกัน และวันนี้
ว่าก็ยังได้ มายืนฟังเพลงตัวเองร้อง เฮ้ย น่าฟังดีนะครับ แล้วก็เข้ากับบรรยากาศตอนนี้ขอ
ให้ปีนี้เป็นปีที่ดีๆของพวกเราทุกคนขอให้พวกเราทุกคนสบายๆกับเขาสักทีนะครับ
ขอให้ผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดี ขอให้สิ่งที่จะเข้ามา
เป็นสิ่งที่ดีหมดเลยนะครับ สบายสบายครับ สวัสดีครับ อ่าก็
สวัสดีปีใหม่พี่เบิร์ตแล้วก็พี่นกน้อยด้วยนะฮะ

คุณรัชพรรู้หรือเปล่าว่าพี่เบิร์ตกับพี่นกน้อยเนี่ย
ดูไทยรัฐนิวโชว์ ดูไทยรัฐทีวีตั้งแต่ข่าวใส่ไข่อะไรคะ

โอ้ดีใจจังเลยขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีปีใหม่ทั้งคู่ด้วยนะคะ